ไปดูต่อกันที่สาวเบลล่ารานีกันบ้างดีกว่า
เธอคนนี้สวยแล้วก็ฮอตตลอดทั้งปี
เปรี้ยงปังจริงจนโดนคนเอาไปตัดต่อด้วย
ตัดต่อรูปเธอไปขายสินค้านะคะ
แต่บอกก่อนเมื่อวานไปเจอเธอในงานรับรางวัล
สาขาดารานำหญิงสาขาละครที่สุดแห่งปี สองพันสิบแปด นั่นเอง
จากเรื่องอะไรไม่ต้องบอกก็รู้บุภเพสันนิวาสนะคะ

ล่าบอกเลยช่วงนี้ออกงานบ่อยก็ไม่อยากให้แฟนเบื่อ

ส่วนว่าจะสยบข่าวที่ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าออกงานแล้ว

ล่าก็บอกว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะคะ
แล้วก็มีคนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เธอต้องออกมาเคลียร์ค่ะ
มีคนนำภาพเจ้าตัวไปตัดต่อใส่ชุดเนี่ยดู

เราออกงานแล้วเมคอัพไม่ปัง

ก็เลยต้องทำการบ้านเยอะขึ้นนิดนึงค่ะ
คือจะทำยังไงให้เหมือนลูกเรา

แล้วก็ลุคเราจะได้ไม่เหมือนเดิมในทุกงานอย่างนี้ด้วยค่ะ
ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวเบลมากกว่านะว่ามีคนสนใจ
คนไปปลอมเอาภาพไปตัดต่อรีวิวสินค้า ค่ะ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ข่าวออกไป

เข้าใจเจตนาของเขานะคือเขาก็ทำมาหากินนะเนาะคือไม่ได้มีเจตนาร้ายหรืออะไร
ถ้าไม่ใช่รูปที่ ดูน่ากลัวหรือว่าเอาเบลไปใส่ในชุดว่ายน้ำหรืออะไรอย่างนี้คือ
ถ้าเป็นอย่างอื่นคือเบลก็ไม่ได้ติดอะไรหรอก
ครั้งหน้าก็อย่าทำอีกแล้วกันนะคะตัดต่อก็ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ดีกว่า